แต่คุณผู้ชมค่ะจะได้กินมื้อเย็นกันหรือเปล่า

บ้านนี้เลี้ยงหมากับแมวไว้เป็นสัตว์เลี้ยงคู่กัน
เวลามันคุยกันดีก็เออสนุกสนานแล้วค่ะ
แต่ถ้าหากมันทะเลาะกัดกันขึ้นมาแล้วก็
ก็อวสารมื้อเย็นเลยล่ะค่ะ
บางคนเห็นคลิปนี้แล้วถึงกับอุทานว่า ว่า

ใช่ ทำผมหวาดเสียว อย่าพูดช้าสิ พูดไวๆสิ พูดไวๆ
เอาใหม่เอาใหม่ เจ้าสัตว์สี่ขา เอออันนี้ดีเจ้าสัตว์สี่ขา ตกใจหมดเลย ตายแล้ว
ไม่ไม่เราจะไม่พูดหยาบคาย จ้าจ้าดีจ้า

สดด้วยไง เออเรารู้กันเข้าใจคุณผู้ชมเข้าใจแหละนะ
สัตว์สี่ขาที่เราเลี้ยงเอาไว้บางทีมันก็ซุกสนไงคุณผู้ชม
โต๊ะอาหารที่เราตั้งเอาไว้กะว่าจะมาทานอร่อยหน่อยในมื้อค่ำ
อืมสุดท้ายหันมา เจ้าหมาและแมว เจ้า เออ
หมาและแมวเหล่านี้ทำพังซะแล้วค่ะ อดกินแน่ๆละมื้อค่ำอันโอชะ
ไม่ใช่แค่คนด้วยนะ เจ้าสัตว์สี่ขาสองตัวนี่แหละ
ก็ต้องอดด้วย อ้าวดูแลกันให้ดีถ้าถึงเวลาจะต้องทานอาหาร
จับมันเข้ากรงไหมผูกไว้ไหม
หรือว่าโต๊ะคุณต้องแข็งแรงหน่อยดีไหมเออต้องแข็งแรงนิดนึง
ไม่งั้นเนี่ยนะ เออแต่พูดถึงเนี่ย แข็งแรง
ตอนกินข้าวเอางี้ละกันง่ายที่สุดยังไงเอาทั้งสุนัขแล้วก็แมวเนี่ย
ไปอยู่ในกรงซะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะมาวุ่นวาย ค่ะ
เพราะเวลาเราเห็นเราทานอะไรเนี่ย เออมันอยากจะมาทานด้วย มันก็จะมาขอ
บางทีมันก็อยากจะรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ บางทีเราก็รู้สึกว่า
อยากรู้ก็มากินด้วยกันเลย คนจะเป็นอย่างนี้เสมอ ใช่ไหม
ใจแข็งนิดนึงนะคะ